ยายเป็นโรคมะเร็งตับค่ะระยะสุดท้าย
ตอนนั้นอยากตายเดินกินเหล้าทั้งวันเพื่อจะให้ลืมสามีแต่มันทำลายสุขภาพตัวเอง
หนูอยากจะช่วยยายค่ะให้ยายหายเป็นโรคตับค่ะยายจะได้อยู่กับหนูนานขึ้นค่ะ
หนูอยากมีเงินจะพายายไปหาหมอค่ะร้อยสี่สิบหนูก็ไม่มีค่ะเพราะว่าหนูต้องไปยืมเขาค่ะ
แน่นอนครับทุกเสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง
ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องนี่ก็โอ้โหล่วงเลยมาถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้ว
แป๊บเดียวเองเราจะโตเป็นนุ่มเป็นสาวไปอีกหนึ่งปีแล้วคุณป่า
เราจะอยู่คู่กับนักสู้ชีวิตทั้งประเทศไทยไปอีกนานแสนนาน
ใช่แล้วครับเวลาและวารีไม่คอยใครนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ชีวิตมีค่าเรามีเวลาในชีวิตเหมือนกันทุกคนคนละยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะครับเพราะฉะนั้นใช้มันให้เต็มที่ใช้มันให้คุ้มค่าคุ้มค่าที่สุดก็คือนี่
รายการของเรามาร้องกันแป๊บร้องครบสิบเพลงโอ้โหรับไปเลยนะฮะ
ล้านบาทครับหนึ่งล้านบาท เราก็
ก็มีเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันมานะครับ
ทุกภาคของประเทศไทยแล้วก็แทบจะทุกจังหวัดนะครับแล้วแต่ว่าทีมงานของเรานี่
จะไปค้นพบมาเราจะนำผู้ที่มีปัญหาเร่งด่วนที่สุดนะครับที่สุดเลยนะครับ
ก็มาออกในรายการเรานะครับก็เหมือนกับวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวอีกชีวิตหนึ่งนะครับ
ที่ พวกเราทุกคนดูแล้วก็คงจะต้อง ให้กำลังใจกันเยอะ
มาดูซิว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร เชิญเลยครับ
หนูชื่อปณิตานามสกุลบัวบุตร ชื่อเล่นชื่อว่าน้องพลอย
อยู่ชั้นป หก โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อค่ะ
ทุกวันนี้หนูอยู่กับยายสองคนค่ะ เรียกยายว่าแม่ค่ะ
ยายเป็นคนเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ยายเป็นโรคมะเร็งตับค่ะระยะสุดท้าย
สาเหตุที่ยายกินเหล้าเพราะยายเสียใจมากค่ะ
ผัวยายได้เจออุบัติเหตุ รถทรายกับรถน้ำมันชนกันค่ะ
ลุกโหมไฟไหม้ไหม้ทั้งเป็นเลยค่ะ
ตอนนั้นอยากตายเดินกินเหล้าทั้งวันไม่กินข้าวกินปลา
เพื่อจะให้ลืมสามีแต่มันไม่ใช่ค่ะ
มันทำลายสุขภาพตัวเองทำให้เป็นมะเร็งค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ลูกสาวได้เอาหลานมาให้เลี้ยง
แล้วเขาก็หายไปเลย เราก็คิดแบบว่า
เอ๊ะถ้าเราไม่เลิกนี่ใครเขาจะเลี้ยงให้
หลานเป็นแรงบันดาลช่วยให้เลิกเล่าค่ะ
ใช้เวลาเลิกประมาณสองปีนะคะทรมานมาก
ทรมานตะคิวไม่ได้กินแต่แขนนะคะกินขาด้วยกินท้องด้วย
ยิ่งมีคนดูถูกว่ารอดูจะเลิกได้พอสามเดือนไหม
ยิ่งมีแรงกระตุ้นขึ้น ตัดสินใจสุดท้ายก็เลิกค่ะ
ยายเก่งมากค่ะที่เลิกเล่าเพราะยายเป็นคนใจแข็งมากค่ะ
หนูอยากจะช่วยยายค่ะให้ยายหายเป็นโรคตับค่ะ
ยายจะได้อยู่กับหนูนานขึ้นค่ะ
พอเลิกได้สามปีก็ไปตรวจหมอบอกเป็นมะเร็งตับค่ะ
คีโมไม่ได้ฉายแสงไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรไม่ได้
ทุกอย่างทั้งสิ้นให้แต่ยามากิน
ทุกวันนี้มีอาชีพไปหาหน่อไม้ค่ะเพราะว่ามันหน้าหน่อไม้
ยายก็เป็นคนสับเขาก็เป็นคนนั่งปอกให้
ยุงก็กัดสงสารหลานกลัวเขาจะเป็นไข้เลือดออกค่ะ
แล้วก็หน้ามะขามก็พาน้องพลอยไปขึ้นมะขาม
ยายก็เป็นคนขึ้น หลานก็เป็นคนเจ็บ
เวลาชวนน้องพลอยไปเอาฟืนเขาก็ช่วยลาก

คนละอะไรยายก็เป็นคนผ่าเขาก็มาถึงมันก็ค่ำ
เขาก็ล้างถ้วยล้างชาม หุงเสียบหม้อข้าว
ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างเขาเป็นคนดีมากค่ะ
เขาตั้งใจเรียนแล้วเขาก็ตั้งใจดูยาย
พอเวลายายปวดหัวปุ๊บยายกินยายัง
ยายจะไปหาหมอไหมตัวเองก็เลยมีกำลังใจขึ้นค่ะ
มีกำลังใจขึ้นอย่างมากเพราะหลาน สงสารยายมากเลยค่ะ
เพราะว่าบางวันยายก็ตกต้นมะขาม บางวันยายก็มีแผลมาให้หนูดู
บางวันยายก็บ่นว่าปวดหลัง พอหนูจะนอนหนูก็บอกว่า
ยายเดี๋ยวหนูนวดให้ยายก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าหนูรักยายมากที่สุดเลยค่ะ ไม่มียายหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่กับใคร
เพราะว่าพ่อแม่หนูก็ไม่สนใจญาติก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
หนูอยากมีเงินจะพายายไปหาหมอค่ะ เพราะว่ายายต้องไปหาหมอสองเดือนครั้งหนึ่งค่ะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชอยู่โคราชค่ะ
ตอนไปก็ต้องยืมเงินเขาไปค่ะ เพราะว่าไปกลับมันก็ร้อยสี่สิบค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดหนูไปกับยายด้วยมันก็จะเสียเพิ่ม
ร้อยสี่สิบหนูก็ไม่มีค่ะเพราะว่าหนูต้องไปยืมเขาค่ะ
ตอนนี้ก็ยืมเงินเข้าไปโรงเรียนก็ติดร้อยกว่าบาท
ยายก็เป็นหนี้ ห้าพันหกพันนะคะแล้วก็ยืมเขาไปหาหมออีกค่ะ

น้องพลอยถ้ายายไม่อยู่หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ
เรียนหนังสือให้เก่งๆ ตั้งใจเรียน หนูอาจจะจบมสาม
ถ้ายายมีวาสนาอยู่เลี้ยงหนู เพราะว่าทุกวันนี้ก็ ก็ยายก็ รักหนูมากจ้ะ
รักรักหนูมาก
ก็เป็นเรื่องราวของ จะเรียกว่า ครบสูตรเลยนะครับ
เด็กคนแก่ มาพบกับเธอเลยนะครับ
น้องพลอยนะครับหลานใจสู้มาขอกู้ชีวิตยายครับ
สวัสดีครับ อ่าตรงนี้ลูก สวัสดีค่ะพลอย ตรงกลางเลยค่ะ
ยืนตรงกลางนี้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องมากับคนนี้คนเดียวเท่านั้น
ค่ะคุณยายชื่อคุณยายอะไรยายแหล่ค่ะยายแหล่
นะครับขอต้อนรับคุณยายแหล่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก ก็คือจำความได้ก็โตมากับคุณยายเลย สิบสองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วน้องพลอยมาทราบว่าคุณยายเป็นมะเร็งกี่ปีแล้วลูก
ยายเป็นมะเร็งห้าหกปีแล้วค่ะ อาการเวลาคุณยายป่วยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ปวดท้องค่ะ แล้วก็เป็นโรค เหนื่อยง่ายด้วยค่ะ
ยังไงครับเพราะคุณยายปวดท้อง ก็หายามาให้กินนะคะ
ค่ะ ก็เป็นประจำอะค่ะ
เวลาขาดยานานก็จะปวดท้องแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้เราก็รู้กันแล้วว่าคุณยายเนี่ยไม่สบายเป็นโรคมะเร็ง

ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะก็ ทำงานก่อสร้างก็
กินมั่งไม่กินมั่งก็สามสี่ปี

รู้สึกยังไงถึงได้หันไปหาเหล้า

แล้วก็คิดด้วยว่าเราจะอยู่ยังไง
เมื่อสิ้นเขาแล้วไหนจะหลานไหนจะตัวเอง
เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นโรคตับมาตั้งแต่

เลี้ยงพลอยมาได้กี่เดือนกี่ปีคะคุณยาย
หนึ่งเดือนพอคุณยายเริ่มเลี้ยงเขาหนึ่งเดือน

เราถึงคิดว่าเราจะเลิกเล่าเพื่อเด็กคนนี้

โอ้โห โหดไหม แบบแบบคล้ายๆอาการลงแดงนะคะ แบบหยิกปวดมันจะมือเนี่ยจะอยู่อย่างนี้เลย ครับ จ้ะ
ที่แรกก็เป็นทีละมือแล้วมือก็แกะออก แกะออกอย่างนี้นะคะ
แกะพอแกะมือนี้เสร็จมือนี้เป็นคนนี้เป็นสองมือเลย

ค่ะ จนได้ไปหาหมอ คุณหมอจะมียาฉีดไหมเพราะว่าเป็นตะคริวเป็นทั้งวันเลย ค่ะ
หมอบอกไม่มี คุณต้องอยู่ ใกล้เตาไฟ คุณต้องก่อไฟ หนูก็อยู่กับกองไฟ ตั้งแต่เช้าจนเย็น ค่ะ
เป็นมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วตอนกลางคืนเขาให้ต้มน้ำร้อนใส่ขวด ไปนอนกอดค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นที่ท้องไง อืม
กินขาก็ร้องโอ้ยยิ้มแบบเหยียดไม่ออกเลยค่ะ ก็เลยอยากจะกลับ
ไปกินอีกให้ตายตายไปเลย พอเหลียวมาเห็นน้องพลอยนอนหลับ เลิก ยังไงก็ต้องเลิกชีวิตนี้เลิกให้ได้ อยู่มาก็ หิวก็หิวนะคะ แต่ก็ต้องเลิกเพราะว่าเป็นห่วงน้อง อืม ค่ะ

ตอนนี้คุณยายอยู่กับมะเร็งตับระยะที่สี่ซึ่งถือว่าเป็นระยะสุดท้าย
คุณยายอยู่กับมันได้ยังไงครับคุณยาย
พ่ออยู่เพื่อหลานนี่แหละค่ะที่ ที่แรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ตัดสินใจถามหมอเลยว่าคุณหมอคะ เป็นถึงขั้นไหนแล้วเนี่ยคะ
หมอเขาก็บอกขั้นสุดท้ายแล้วนะ ก็ใจหายแวบ แล้วจะอยู่ได้กี่ปีคุณหมอ
คุณหมอก็บอกอยู่ไปเรื่อยตามอาการเพราะว่าทำอะไรให้ไม่ได้เลย
อันที่จริงก็รู้นะว่าในใจ สักวันก็ต้องตายค่ะ ยังไงก็ตายแน่นอน
แต่ว่าแบบแบบไม่คิดค่ะไม่คิดตอนนอนก็ไม่คิด

พลอยเขาก็ นอนดูแม่เมื่อไรจะนอน เดี๋ยวแม่ก็ปวดท้องอีก
หนูว่าคุณยายที่อยู่มาได้นานขนาดนี้นะคะถึงเป็นมะเร็งขั้นที่
สี่เนี่ยเพราะว่ามีกำลังใจที่ดี ทำให้อยากอยู่ก็เนี่ยค่ะกำลังใจ ค่ะ
โรคนี้เนี่ยมันจะแพ้กำลังใจนะครับถ้าเราทำตัวปกติเบิกบาน
มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ก็จะอยู่ของเขาอย่างนั้น
เพราะว่าตอนนี้น้องพลอยยัง เด็กมาก
ถ้าคุณยายจะต้องอยู่จนน้องพลอยเขาโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อย่างน้อยก็ต้องมีอีกเป็นสิบปี กว่าเขาจะโตเป็นเป็นผู้ใหญ่พอ
ทุกวันนี้ถามว่ากลัวตายไหม ก็กลัวกลัวไม่มีคนเลี้ยงน้องพลอยแค่นั้นแหละค่ะ ค่ะ
เพราะว่าน้องพลอยถ้าขาดยายไม่รู้จะอยู่กับใครพ่อ

ตอนนี้ที่เศร้าใจที่สุดก็คือว่ากลัวจะเสียชีวิตก่อนหลานจะโต

อยากเห็นหลานโตและมีอนาคตเนาะคุณยาย
ค่ะอยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ

ให้เขาดูแลตัวเองได้ก่อนนะ

ว่ายายยายต้องอยู่ให้ถึงหนูโตค่ะ
ถ้าเกิดหนูโตแล้วหนูมีงานทำดีหนูจะซื้อบ้านให้ยายค่ะ
ตอนนี้คุณยายไม่กินเหล้าแล้วไม่กินเลยดีไหม

อืมดีแล้วเนอะแล้วเวลาไปหาหมอเนี่ยไปหายังไงอะเวลาไปหาหมอ
ก็ต้องไปยืมเงินคนข้างบ้านนะคะ
จนเขาไม่อยากจะให้ยืมแล้วค่ะ

ก็ยืมทีละห้าร้อยบางก็กินด้วยบางทีก็จะไม่มีค่ารถกลับอยู่แล้วค่ะ

คนละเจ็ดสิบบาทก็ร้อยสี่สิบไปกลับ

แล้วไปหาหมอเสียเงินไหมครับคุณยาย

พอคนนึงไม่ให้ยืมก็ย้ายไปยืมอีกคนนึงค่ะ
กี่คนแล้วในแถวบ้านเนี่ยกี่คนแล้วที่ยืมเนี่ย

แต่เขาก็ยังใจดีนะเขาก็ยังให้ยืม
แล้วเรามีทยอยไปคืนเขาบ้างไหมคะพลอย

ตอนนี้ก็ต้องกลายมาเป็นผู้นำครอบครัว
น้องพลอย อยากจะให้คุณยายทำอะไรมากที่สุด
อยากได้เงินไปรักษายายค่ะ
ยายก็อยากจะไปหนูก็อยากจะให้ยายไปค่ะ

รักรักจนไม่แบ่งความรักให้ใครเลยค่ะ
หนูมียายหนูก็เหมือนกับมีพ่อแม่แล้วค่ะ
พี่ชอบใน คำตอบทุกคำตอบของพลอยไม่ว่าเราจะถามอะไรพลอยก็ตาม
คำตอบที่ได้จากเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเด็กผู้หญิงนะ
ช่างเป็นคำตอบที่ฉะฉาน มั่นคง แข็งแรงและมั่นใจมาก
ถือว่าเป็นคนที่ เด็ดเดี่ยว และเข้มแข็งจริงสตรองมากพลอย
ตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงอะพลอยลำบากไหมลูกที่หลับผับที่นอนเป็นไงมั่ง
ก็เป็นผ้าเฉยค่ะผ้าปูปูกับไม้ค่ะ
แล้วบางทียายไปขึ้นต้นมะขาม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

เฮ้เฮ้เฮ้
เพลงอะไรก็ไม่รู้
นี่เพลงแรกด้วยฟังอินโทรไปแล้วเป็นยังไงบ้าง

ร้องได้ถูกต้องครบทุกคำเลยหรือเปล่า

ปกติเวลาร้องเพลงนี้แล้วเต้นด้วยหรือเปล่า

แต่ว่าเพลงแรกนี้ก็ยังมีพิเศษ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
พลอยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
เอาละครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง

เฮาแค่ผู้สาวขา

มหมู่ การบ่

บ่ฮู้แต่ว่าฮู้ว่า

นั้นเป็นบุญบานใด
เพียงแค่จอบแ

หัวใจน้องนี้

หัวอายมี
เขาน้องกะสิบอก

ของสองเฮาสิ
เป็นไปได้บ่บ่ได้

หัวจันแต่ว่าฉัน

ลอ เฝ้าเลิกกัน
แน่ทอผู้สาวขาลอ
เธอเป็นผู้สาวขาเลียน
เธอเป็นผู้สาวขาเลียน